เป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะฮะถึงแม้ลูกคุณอยู่ที่โรงเรียน
วิ่งเล่นตามภาษาเด็กก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่ปลอดภัย
ปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้เลยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวคุณผู้ชม
เด็กคนหนึ่งวิ่งแล้วพลาดไปเหยียบฝาดักไขมันเป็นพลาสติก
ซึ่งมันก็บางหน่อย น้องตกลงไปเสียชีวิตเลยนะครับ บ่อดักไขมัน
คุณแม่เนี่ยอุ้มร่างของลูกตัวเองร้องไห้แทบขาดใจคุณผู้ชม
นี่ฮะเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้น
กับนางจินนพัฒน์หลำเบนซะอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ
ภาพนี้สุจบรรยายนั่งกอดร่างของลูกสาววัยเพียงหนึ่งขวบหกเดือน

นี่คุณแม่ร้องห่มร้องไห้ใจจะขาดนะคะ
ใช่ครับคือน้องพัดตกไปในถังดักไขมันที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่กระบี่
สภาพของน้องเนี่ยไม่ได้มีบาดแผลตามร่างกายนะครับก็ขาดอากาศหายใจ
จากการสอบถามพยานเนี่ยทราบว่าผู้เป็นแม่ก็ขายอาหารในโรงเรียน
ก่อนเกิดเหตุก็มาทำความสะอาดร้าน
ปล่อยให้ลูกก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็กกับพี่สาว
พี่สาวอายุเจ็ดขวบวิ่งกันอยู่ที่บริเวณสนามย่าของโรงเรียนข้าง

ก็ผ่านไปไม่นานตามหาลูกไม่เจอ
ลูกสาวคนเล็กหายไปไหนหาไม่เจอนะฮะ
แม้กระทั่งพยายามจะหาแล้วจนทั่วโรงเรียนก็ไม่เจอครับ
สุดท้ายก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยมาช่วยกันค้นหา
ค้นหากันอยู่นานประมาณสักชั่วโมงกว่าคุณผู้ชม
สุดท้ายไปเจอเอ๊ะมันเห็นฝาพลาสติกของถังทำไมมันแปลกคุณผู้ชม
คือถังนี้มันมีสี่ถังซึ่งอยู่ใต้สนามย่ามันมีการเปิดแง้มอยู่หนึ่งถัง
พอไปตรวจสอบไอ้ถังที่มันเปิดแง้มอยู่โอ้โหภาพที่เห็น
ไปเจอร่างของหนูน้อยคนนี้จมน้ำเสียชีวิตอยู่ในถังดักไขมันนะครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยนางสาวดวงแขเพชรเรือนทองซึ่งเป็นภูมิในการโรงเรียน
ก็มีการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบฝาดักไขมัน
รวมทั้งตะแกรงฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดทุกจุดด้วย
เพื่อเปลี่ยนฝาใหม่ให้มันสภาพดีแข็งแรง
แล้วก็มีการกำชับให้เด็กนักเรียนเดินบนทางเท้าเท่านั้น
ไม่เดินลัดสนามป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนบรรยากาศในโรงเรียนในวันนี้ก็เปิดภาคเรียนวันแรกด้วย
กลุ่มนักเรียนเองคุณครูเองก็ต่างจับกลุ่มพูดกันถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ขณะที่นายสมศักดิ์กิติธรกุลนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบีก็มีการเรียกประชุม
ทั้งเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของ
ของเด็กคนนี้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ ส่วนความคืบหน้าทาง
คดีตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ของเด็กซึ่งต้องรอการทำพิธีเรื่องของ
ชาปนกิจเสร็จสิ้นซะก่อนนะครับก็จะมีการมาสอบปากคำ
ซึ่งวันนี้ก็มีการประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนศพของเด็กก็นำกลับไปประกอบพิธี
ตามศาสนาอิสลามที่บ้านเกิดที่จังหวัดสงขรา
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วยนะครับ